เดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน
คนนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขากำลังต้มมาม่าอยู่
ปรากฏว่าหม้อร่วงลงมา
ทีนี้พอแหงนขึ้นไปดูข้างบนเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมจะเอกกับอะไร ดูค่ะ อะไร ไหนฮะ

แน่แน่มาแล้ว ถูกต้องค่ะ
นี่เลยเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชัยนาท

ว่ามีงูเหลือมอยู่ในบ้าน
บ้านเลขที่ หกสิบหก ที่หมู่หนึ่งที่อำเภอเมืองชัยนาธ

บนขื่อใต้หลังคาเนี่ยไปเจอพี่เหลือมจ้า
ยาวสามเมตรกว่านะ
มันนอนขดอยู่ทีนี้ก็เลยช่วยกันจับแบบทุลักทุเล

แล้วตอนที่ยืดตัวมันมาเนี่ยนี่ถึงสามเมตรใช่ไหม

ตอนแรกดิฉันคิดว่ามันยังขดอยู่

เจ้าของบ้านคือคุณวุฒิพงศ์
อินวปูนอายุสี่สิบสามปีเขาบอกว่า
โอ้ โห ตอนนั้น เนี่ยนะ ผมกำลังต้มมาม่า อยู่ เราอยู่ บ้าน ใช่ไหมครับ ตอนนั้น ช่วยยังไง พี่เล่าให้ฟังหน่อย
แล้วจู่หม้อมาม่ามันร่วงลงมา ได้อยู่ได้อยู่พี่
เอาร่วงยังไงแบบไม่มีปี่ไม่มีคุยเลย
แงนขึ้นไปมองผมก็เห็นพี่เหลือมเนี่ยแหละครับ

เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาจับตัวทันทีเลยนะคะ

งูเงี้ยวเขี้ยวขอต้องระวังช่วงนี้นะ ใช่ไหมครับตอนนั้น เจอยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ทำตัวม่าอยู่นะครับแล้วก็พอดีมันอยู่ข้างบน

ใหญ่กว่านี้หน่อย ครับ อ๋อ แต่

งูไหมพี่ อ๋อ กลัวครับ

แต่นี่คือต้มมะม่าอยู่แล้วแงะขึ้นไปพอดี

โอเคตรงนี้บ้านเลขที่อะไรครับพี่ หกสิบหกครับ

อะไรนะผมไม่ได้ฟังทั้งข่าวเลยมาฟังแค่ตอนท้าย คุณพลาด
คุณต้องไปรอดูในออนไลน์เดี๋ยวให้ตัดคลิปนี้ลงย้อนหลัง

เอาตกลงฟังทันใช่ไหมแต่ไม่รู้เนื้อข่าวเลยใช่ไหมว่าคืออะไร

รู้เรื่องงูต้องระวังไว้ช่วงนี้ฝนตก
งูเงี้ยเขี้ยวขอมันอาจจะมาหลบอยู่บ้านคุณ